ท่านผู้ชมครับไปดูความเหลืออดของลูกสาวคนหนึ่ง
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำพ่อเนี่ยเมาอลวาดทำลายข้าวของในบ้าน
ตบตีแม่คนในครอบครัวไม่ใช่แค่วันสองวัน
ลูกบอกทนมายี่สิบปีโอ้โหนะครั้งนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะ
ต้องแจ้งตำรวจให้มาจับพ่อไปหน่อยฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ที่ต้องพูดอะมึงทำบาปลูกไหมนี่นี่ลูกมานี่ก็นี่ลูกมานี่
แจ้งเจ้าที่บอกมาช่วยเอาพ่อไปหน่อยไม่ไหวแล้วเมาอลวาดทำลายข้าวของในบ้าน
ตบตีแม่ทำร้ายคนในครอบครัวเจ้าที่มาคุมตัวนี่ยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ทั้งนักมวยทั้งหมอมากันวุ่นไปหมดเลยนี่ฮะ เห็นไหมฮะ
ตำรวจกับกู้ภัยก็ต้องพยายาม ให้ผู้ชายคนนี้ที่อายุห้าสิบสามปีเนี่ยสงบสติอารมณ์นะครับ
หลังจากเมาอลวาดโวยวายนะครับแล้วก็ต้องพาตัวไปโรงพัก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่งที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
กลางดึกคืนที่ผ่านมานะฮะตำรวจสพนางรองได้รับแจ้งจากหญิงสาววัยยี่สิบสองปี
บอกว่าพ่อเมาอารวาสทุบรถทำลายข้าวของในบ้านทุบตีคนในครอบครัว
ไม่กล้านอนในบ้านกันนะฮะต้องแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบและมารองับเหตุ
แล้วก็แจ้งตำรวจด้วยพอตำรวจกับกู้ภัยมาถึงนะครับ
ก็พบว่าผู้ชายคนนี้ก็ยังอลวาดตะโกนโวยวายอยู่นะฮะ
ในบ้านก็มีร่องรอยข้าวของเนี่ยพังกระจัดกระจายรถยนต์ก็ถูกทุบนะ
พังเสียหายทุกคนในบ้านหวาดภาวะกันหมด
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ชายคนนี้เนี่ยสงบอารมณ์นะฮะ
แต่ก็เมานะฮะก็ยังโวยวายตลอดนะครับ
สุดท้ายกู้ภัยต้องช่วยกันหามขึ้นรถเพื่อเอาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

เขาให้สงบสติอารมณ์ไม่สงบ พอจะหามไปบอกไม่ไปไม่ไป ก็ต้องไปนะ นี่ครับทุกผู้ชมครับ
ลูกสาวเนี่ยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะครับบอกว่าเห็นพ่อเมาแล้วอลวาดทุบตีคนในบ้านทำร้ายแม่มาตั้งแต่จำความได้
ก็ตั้งแต่จำความได้จนตอนนี้อายุยี่สิบสองอะ

แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ต้องทนมาตลอด
เพราะเป็นพ่อบังเกิดกล้าวทำได้ก็แค่หนีหลบไปอยู่บ้านเพื่อนบ้าน

กระทั่งล่าสุดวันหยุดเนี่ยฮะวันหยุดนี้ลูกก็กลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่ที่บ้าน
ก็มาเจอเหมือนเดิมพ่อเมาอลวาดทุบรถทำลายข้าวของ
แล้วก็พยายามจะทำร้ายแม่กับลูกก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ
เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว

แต่ถ้าอยากให้ดำเนินคดีพ่อเนี่ยก็ต้องแจ้งข้อหาทำร้ายทรัพย์สินทำร้ายร่างกายอะไรก็ว่ากันไป
ใจใหม่ดีกว่า จริงจริงค่ะ